ช่วงนี้สภาพอากาศในเมืองไทยของเราก็เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะ
มีเรื่องของพายุพัดเข้ามาในช่วงสองสามวันนี้แหละ

หนักมากด้วยนะฮะทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะฮะ
ดูเชียงใหม่ครับไปเจอพายุฝนถล่มทั้งเมืองครับ
ต้นไม้หักโค้นไปทับรถแล้วมีบ้านบริเวณเสียหายหลายหลังทีเดียวนะครับ

เย็นเมื่อวานครับในพื้นที่ของตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นพื้นที่โดยรอบก็มีการเกิดพายุขึ้นนะฮะ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองอย่างหนักทีเดียว
อีกทั้งมีลมกระโชกแรงทำให้หลายจุดของเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ
แล้วก็อำเภอใกล้เคียงมีไฟฟ้าขัดข้องไฟดับกิ่งไม้ต้นไม้หักโค้น
บ้านบริเรือนของประชาชนรวมทั้งทับรถยนต์ด้วยนะครับ
หลายจุดทีเดียวครับกู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงใหม่
ต้องกระจายกำลังการดำเนินการแก้ไขช่วยเหลือประชาชนตัดต้นไม้ย้ายกิ่งไม้ออกไป
อย่างเร่งด่วนทีเดียวหลังฝนหยุดตกรถก็โดนทับไป
ส่วนที่วัดล่ามช้างตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
มีพายุฝนตกหนักเช่นเดียวกันทำให้องค์เจดีโบราณอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปี
อุ้มน้ำจาก แผลขนาดใหญ่สามแห่งนะฮะซึ่งแตกร้าวนะฮะคือมันมีแผลคุณผู้ชมคือมันแตกร้าวนะฮะ
แล้วฝนน้ำมันเข้าไปแล้วก็น้ำเนี่ยมันไปอยู่ข้างในนะแล้วก็วันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
สุดท้ายตอนนี้มันเห็นรากของต้นโพที่ช้อนชัยอยู่เนี่ยขึ้นมาเลยนะฮะ นะฮะไปจนถึงยอดของเจดีย์ เห็นชัด เลย
ครับนะก็สร้างความตื่นตนกให้กับผู้เห็นเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากทีเดียวเนี่ยฮะดูสิฮะมันแตกเป็นรูขนาดนี้ครับ
น่ากลัวมากเหมือนกันนะขณะเดียวกันทางวัดเองก็กันพื้นที่เอาไว้ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้
เพราะว่าเดี๋ยวมันถล่มลงมานะครับต้องรอให้ทางสำนักงานศิลปากรเจ็ดของเชียงใหม่เข้าไปซ่อมแซม
แล้วก็บุรณะสมัยซะก่อนนะครับ

เกิดพายุฝนฟ้าขนองตกหนักนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ทำให้โครงเรือไฟไม้ไผ่ขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยสิบเมตร
สูงเจ็ดสิบเมตรอ่าสี่สิบเมตรนะครับ
ที่เป็นใช้ไม้ไผ่กว่าสองหมื่นลำ
ที่กำลังเร่งในการก่อสร้างอยู่ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง
เพราะว่าจะมีการเตรียมเทศกาลไหลเรือไฟ

กว่าจะตั้งโครงได้พังล้มแบบนี้ก็ต้อง
ชาวบ้านก็เสียอกเสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรทำกันใหม่แล้วกันนะฮะ
เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ของอำเภอท่าอูเทน
มีเรือไฟเสียหายจากพายุฝนอีกหนึ่งลำเช่นเดียวกัน
ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าเข้ามา
ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ